ส่วนข่าวต่อไปนี้ผมอยากจะชี้ให้คุณผู้ชมเห็นสามจุดก่อน
เรื่องหลอกโทรศัพท์มือถือจนน้องเส้นเลือดในสมองแตก
เสียชีวิตหนึ่งความสูญเสียที่เกิดขึ้น
พฤติการจากที่ตำรวจไปสืบทราบมา
คนที่จับได้ในกระบวนการนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมดูอายุนะว่าอายุเท่าไหร่แล้วสาม
ก็คือเขาใช้ชีวิตกันยังไงหลังจากได้เงินจากการช่อโกงไป
กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฮะ
แถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคน
นางสาวนิรมนต์อายุสิบแปดครับ
นางสาวสายน้ำพึ่งอายุสิบเก้าครับ
หลอกขายโทรศัพท์มือถือราคาห้าพันบาทให้กับน้องกล้อง
นักเรียนชั้นมสองในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ผ่านบัญชีอินสตราแกรมซึ่งมีผู้ติดตามตั้งกว่า หกหมื่น คน
แต่ไม่ส่งของให้ตามที่ตกลงทำให้น้องกล้องเครียดจำได้ไหมครับและ
เส้นเลือดในสมองของน้องก็แตกน้องเสียชีวิต
วันนี้ต้องขอชื่นชมจริงนะตำรวจไซเบอร์

ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้ที่ถูกจับเนี่ยตามหมายจับนะ
ข้อหาช่อกงประชาชนร่วมช่อกงประชาชน
แล้วก็นำเข้าซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์
บิดเบือนหรือปลอมและเกิดความเสียหาย
กับประชาชนซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
โดยจับกลุ่มได้เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ทั้งคู่อ้างว่าเป็นเพียงผู้รับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร
และได้ค่าจ้าง แปดพัน บาทเท่านั้น

จับกลุ่มได้เข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
จากการขยายผลนะครับทราบว่าเป็นที่พักอาศัยของตัวการสำคัญ
ในขบวนการนี้คือนางสาวพิยดาอายุสิบเก้าปีเท่านั้น
คนนี้เท่าที่เราที่เราเห็นเห็นไหมครับอายุยังไม่ถึงยี่สิบสักคนเลย
แต่ไม่พบตัวนางสาวพิยดานะมีเพียงแฟนนุ่มแล้วก็ครอบครัวของแฟนนุ่ม
จึงตรวจยึดอะไรได้บ้างแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
ตู้เซฟนิรภัยกระเป๋าแบรนด์เนมนับสิบใบ
ผมว่าคุณวรพรขอโทษนะไม่ได้ว่าอย่างนู้นอย่างนี้
ผมว่าคุณวรพรไม่มีกระเป๋าที่เขาวางเอาไว้
ตำรวจยังสืบทราบว่านางสาวพิยดามีพฤติกรรมชอบใช้ของแบรนด์เนมใช้ชีวิตหรูหรา
เงินส่วนใหญ่ที่ได้มาจากการช่อกงผู้อื่นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มันเจ็บตรงนี้
นอกจากนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับยังได้ทำหนังสือไปยังเลขาธิการปปงให้พิจารณายึดทรัพย์ของกลุ่มผู้ต้องหาด้วยครับ อืม ก็เรียกว่า เป็นแผงเลยเนี่ยเงินสดทั้งนั้นแล้วใช้ e-wallet
ดูความฉลาดนะครับ ไม่ทำมาหากิน ไม่มีอาชีพ ซื้อรถเงินสด
ท่านคิดดูเลยเอาตังค์ที่ไหนอะผมเองต้องซื้อเงินผ่อนเลย
แต่ไม่อยากเรียกดอกสุวรรณมาลีอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้วท่านจะไปลงอะไรก็ได้
ท่านกรชัยเงินเดือนเท่าไหร่อะท่านบอกท่านยังซื้อเงินผ่อนเลย
เนี่ยฮะ ไปดูปฏิกิริยาของคุณพ่อของน้องกล้องบ้างนายทุนลุงหลู่อายุห้าสิบห้าปี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับขอบคุณตำรวจจากใจเลย
ที่ให้ความสำคัญจับกลุ่มแก๊งนี้ได้นะฮะในเวลาอันรวดเร็ว
เชื่อว่าลูกชายจะตายตาหลับเพราะว่าได้รับความยุติธรรมแล้ว
ผมดีใจนะอย่างน้อยก็ได้ความยุติธรรมในระดับหนึ่ง
ส่วนกรณีของน้องชาบาแก้วน้องนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งนี้แล้วสูญเสียเงินไปหมื่นสี่น่ะ
ล่าสุดนะครับนี่แหละฮะคนไทยคนไทยใจดีผมก็ชอบตรงนี้เหมือนกัน
น้องชาบาแก้วบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้นะโอ้โหกำลังใจดีมาก
เพราะว่าหลังจากที่ไทยรัฐทีวีเสนอข่าวออกไปนะ
มีคนมาให้กำลังใจน้องเป็นจำนวนมากแล้วมีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนี่ครับ
โอ้โหหนูเก็บดีหนูรักษาดีหนูใช้ดีนะลูกนะ
ส่วนเรื่องทางคดีน้องไม่ได้ทิ้งนะน้องเรียกร้องให้ตำรวจเร่งรัดด้วย
ยังไงก็ตามเธออยากจะได้เงินคืนเพราะเงินนั้นคือเงินของคุณแม่

ค่ะ ขอบคุณคุณลุงสมพรด้วยนะคะ

น่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญมากกว่า
แล้วก็ที่เราเห็นว่ามีการหลอกขายโทรศัพท์

ช่วงนี้น้องต้องใช้โทรศัพท์

เกิดขึ้นเยอะอย่างขณะที่มีการจับได้แล้วนะคะ
ก็ขอให้กวาดล้างให้หลายเจ้าด้วยนะคะ
เพราะว่าไม่ใช่เจ้านี้เจ้าเดียวล่าสุดก็มีคนตกเป็นเหยื่อ
พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อีกเหมือนกันนะคุณนัทพงศ์

แต่ครั้งนี้คนที่ถูกหลอกก็คือเป็นนักศึกษานะคะ
ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี

สั่งซื้อไอแพทนะคะโอนเงินไปแล้ว
ของไม่ได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เป็นชาวตำบลช่องด่านอำเภอบ่อพลอยกาญจนบุรี
เป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะครูรุศาสตร์
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์กาญจนบุรี

คือเนี่ยเขาก็จะมีหลักฐานการสั่งซื้อขาย
ลิปโอนเงินสำเนาใบแจ้งความกับตำรวจสพลาดย่า

เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมเขาโอนเงิน
เข้าบัญชีนะคะธนาคารชื่อของนายอัครพล
เพื่อที่จะซื้อไอแพดก็นัดแนะส่งของกันวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
ถึงเวลาเนี่ยไม่ได้ส่งสินค้ามาตามที่ตกลง
ก็เลยรู้ว่าตัวเองถูกหลอกเข้าไปแล้วนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ติดตัวติดตามตัวนายอัครพลมาดำเนินคดีนะคะ
ส่วนการสั่งซื้อทำไมถึงสั่งซื้อที่นี่เพื่อนแนะนำ
มีชื่อของนายอัครพลเป็นชาวจังหวัดอำนาจเจริญด้วย
มีหลักฐานการโอนเงินชัดเจนเนี่ยค่ะ
แต่เงินจำนวนนี้ที่เขาต้องสูญเสียไปแล้วไม่ได้ของ
แล้วเขาเนี่ยเก็บเงินได้ห้าพันบาทส่วนอีกหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
ญาติพี่น้องก็ช่วยกันสมทบทุนมาเพื่อที่จะช่วยให้เขาได้เรียนออนไลน์
เวลาจะเรียนออนไลน์ก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเก่าที่ใช้การไม่ค่อยจะได้แล้ว
ตอนนี้อยากจะได้เงินคืนนะคะอยากจะให้ตำรวจติดตามคนที่หลอกโอนเงิน
รายนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วค่ะไม่ใช่แค่รายนี้นะคะ
ก็โดนกันเยอะเลยทีเดียวค่ะในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ
ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเรียนออนไลน์กันอีกหรือเปล่านะ
ยืมหนังสือเรียนสมัยก่อนนู้นนะสมัยผมกับคุณวรพรเด็กอะ
เดี๋ยวก็เลือกตั้งก็อาจจะได้คะแนนแหละเตรียมเอาไว้ด้วยนะ